เป็นอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ของเด็กอายุ สิบสาม ปี

พุ่งชนอย่างจังเข้ากับรถกระบะ
เหตุการณ์นี้น้องผู้ชายอายุสิบสามปีที่ขี่มอเตอร์ไซค์

ตอนนี้น้องยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะครับคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์รถกระบะเนี่ยคือเขากำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านของเขา
แต่น้องผู้ชายอายุสิบสามปีขับรถมาทางตรงเนี่ยนะวงกลมสีแดง
นี่ไงเห็นไหมคะแซงซ้ายขึ้นมาไง
แล้วรถกระบะเขาก็เปิดไฟเลี้ยวจะเลี้ยวซ้ายเข้าบ้านเขา
แล้วสุดท้ายก็ชนกันแบบนี้ค่ะ
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
คุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทีนี้เด็กผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยชื่อว่าเด็กชายชัยนัทจิตตรง
อายุสิบสามปีสภาพยังอยู่ในชุดนักเรียนอยู่เลยค่ะ
โอ้โหนี่เห็นที่เป็นน้ำกองนี่ทั้งน้ำเกลือแล้วก็มีเลือดด้วยนะ
ดูเหมือนว่าน้องไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ
ศีรษะแตกมีเลือดไหลทั้งช่องปากช่องจมูก
บาดแผลถลอกตามร่างกายเต็มไปหมดเลย

ใช่กู้ภัยก็ต้องมีการช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้
ที่จุดเกิดเหตุแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีราชา
พญาไทยศรีราชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้จุดเกิดเหตุตำรวจตรวจสอบเพิ่มเติม

คือบริเวณกระจกข้างซ้ายมันหัก
ยางล้อหน้าฝั่งซ้ายก็แตกได้รับความเสียหายด้วย

ไปสอบถามคนขับรถกระบะ
ชื่อว่านายวัชระศรีประสงค์อายุสามสิบเอ็ดปี

ตัวเขาขับรถมาตามเส้นทางปกติ

สัญญาณว่าจะเลี้ยวซ้ายเพื่อจะเลี้ยวเข้าบ้านพัก
แต่จู่ก็มีรถจักรยานยนต์ของน้อง
พยายามแซงซ้ายขึ้นมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนด้านข้างของกระบะอย่างจัง
ส่งผลให้ทั้งรถทั้งคนถลายออกไปนะคะกระแทกพื้นค่ะ
เบื้องต้นคุณผู้ชมค่ะอาการของน้องผู้บาดเจ็บเนี่ย
ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะเนื่องจากว่าศีรษะกระแทกพื้น
แล้วเลือดไหลเยอะมากตำรวจยังต้องรออาการของผู้บาดเจ็บ
ทุเลาลงก่อนแล้วเดี๋ยวจะเรียกตัวคนเจ็บมาสอบปากคำ

แต่ว่าบางทีมองหน่อยรถเขาจะเลี้ยวหรือเปล่า
รถก็มองซิว่าก่อนเลี้ยวมีรถมอเตอร์ไซค์มาข้างไหม

ไซค์ด้วยความคล่องตัวก็มักจะชอบซอกแทรกอะค่ะ

ซ้ายแต่ไม่ใช่ไหลทางใช่ค่ะ